คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยมีลูกสาวค่ะเธอเป็นชาวนครราชศรีมานะคะ
บอกว่าเป็นห่วงคุณแม่ คุณแม่เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีหกสอง ครับ
แล้วรักษาอาการมาเรื่อยแต่คุณแม่ก็ไม่ดีขึ้น
แล้วก็มีอาการแปลกเหมือนพูดคนเดียวแล้วมีอาการกระสับกระส่าย
เธอไปเจอช่องช่องหนึ่งในยูทูปบอกว่าสามารถทำพิธีให้หายป่วยได้
แล้วต้องโอนเงินไปสามพันห้าร้อยบาทแล้วเขาก็ส่งคลิปวิธีการทำพิธีมาให้
บอกว่าพอถามกลับไปว่าต้องทำกี่ครั้งเขาบอกต้องทำตั้งหลายครั้ง
แล้วต้องจ่ายเงินไปเรื่อยแบบนี้เธอเลยบอกเธอโดนหลอกหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูหน่อยเขาส่งคลิปการทำพิธียังไงมาให้ดูค่ะ
ตอนนี้การผ่าหุ่นนะครับ การแก้คุณใช้เวลานานมากนะครับ ของคุณมณีรัตน์ ของค่อนข้างจะเก่านะครับ มีลักษณะของความเก่านะครับ เป็นพวกเศษกระดูกเศษขี้เถ้าถ่านเผาผี
นะครับก็มีเป็นพวกผงนะครับมีของกินบางส่วนนะครับแต่ปริมาณ

ปริมาณค่อนข้างใช้ได้ ซึ่งการแก้คุณไสยออกมาในลักษณะแบบนี้ถือว่า ค่อนข้างจะโดนนานแล้วก็โดนของแรงมาพอควรครับผม นี่นะคะ คือเธอบอกว่า
นของอะไรอย่างเงี้เหรอ ใช่เธอบอกเธอไปเห็นในยูทูป
ที่ใช้ชื่อว่าศาสตร์ศรัทธาเครื่องรางของขลัง
อ้างว่าสามารถแก้คุณสัยได้

เธอบอกว่าคือเธอเนี่ยสงสัยว่าแม่เธอโดนของหรือเปล่า
ก็เลยติดต่อหมอศัยศาสตร์คนนี้ไปทางไลน์
ศัยศาสตร์คนนี้บอกว่า

ส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและรูปถ่ายไปให้
แล้วเดี๋ยวจะทำพิธีให้แล้วเดี๋ยวจะส่งคลิปมาให้ดู
เธอก็โอนเงินไปให้นะคะ สามพันห้าร้อย บาท

ก็ส่งคลิปทำพิธีมาให้ดูก็คือคลิปเมื่อสักครู่นี้แหละ
เธอก็ทักไปถามหมอศัยศาสตร์คนนี้อีกว่าต้องยังไงต่อ
หมอศัยศาสตร์คนนี้บอกว่าน่าจะอีกสักสองรอบ
ก็เดี๋ยวคิดราคาแบบถูกลงหน่อย
จากรอบละสามพันห้าเป็นสามพันสามก็แล้วกัน
เธอเลยบอกว่าเอ๊ะแบบนี้โดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย
พอเราดูแล้วคลิปเขาล่าสุดต้นปีน่าเชื่อถือ
เราคิดว่าน่าจะน่าจะใช่ล่ะ
เราก็เลยทักเข้าไปค่ะก็คือแอดไลน์เข้าไป

ด้วยความที่เขาพูดนะเนาะว่าโดนมานานแล้วโดนของแรงด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็เลยถามเขาไปไงว่าถ้าอย่างนี้ต้องทำยังไง
เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะต้องถอนอีกสองครั้ง
แต่ถ้าจะให้แบบหมดเลยไม่มีแล้ว

เราก็เลยบอกว่าสามครั้งเนี่ยคือครั้งละสามพันห้าใช่ไหม
โอ้โหนี่ถ้าสามครั้งจ่ายเงินไปก็เป็นหมื่นนะ
หลองแน่เลยอะหมอปลาไปช่วยนะคะหมอปลามือปราบสัมภเวสีวันนี้เนี่ยไปที่บ้านของเธอนะคะที่นครราชศรีมา
ไปดูอาการของแม่ก่อนแม่ก็นอนติดเตียงอยู่ในห้อง
หมอปลาบอกว่าแม่ไม่ได้โดนคุณสัยหรอก
แต่มันเป็นอาการป่วยของโรคที่เป็นอยู่นี่แหละ
อย่าไปหลงเชื่อหมอศัยศาสตร์อะไรนะ
เขาแค่หลอกเงินควรจะรักษาแม่ตามหลักการทางการแพทย์ดีกว่า
คนที่มาหลอกเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นหมอศัยศาสตร์แล้วก็ให้โอนเงินไปเนี่ยนะ
ลักษณะแบบนี้มันเป็นมิจฉาชีพ
ไม่มีที่ไหนหรอกแก้คุณสัยออนไลน์แล้วส่งคลิปมาเนี่ยค่ะ
ถ้าจะแก้คุณสัยจริงเนี่ยมันต้องมีการทำพิธีแบบทำพิธีแบบจริงจังไม่ใช่แบบนี้
แม่เชื่อหมอวิทยาศาสตร์เลย มะเร็งเนี่ยมันไม่ใช่ไสยศาสตร์ตามที่ไอ้หมอมันกล่าวอ้างแม่ มันคือมิจฉาชีพ แต่นอนนอนไม่หลับจ้ะ นอนไม่หลับอะเดี๋ยวผมทำให้แม่สบายใจเดี๋ยวผมปัดเป่าให้นะแม่จะได้สบายใจแม่จะได้นอนหลับนะ แม่บอกนอนไม่หลับหมอปลาก็อะเดี๋ยวหมอปลาทำพิธีให้
คือเหมือนหมอปลาก็ให้กำลังใจแหละเพื่อความสบายใจ
แต่คุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งมันก็เป็นอาการตามโรคนะคะ
หมอปลาก็เลยบอกว่าอย่าไปเชื่อหมอศัยศาสตร์คนนั้นนะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อย
ว่ามันเป็นลักษณะหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าค่ะ
คนที่เขามีความตกทุกข์ได้ยากมาหากินแม้กระทั่งตัวของผู้ป่วยเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งมันยังหลอกอยู่ฮะว่าเขาโดนนู่นนี่นั่นไสยศาสตร์อะคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ที่มันทำเป็นคงทำเป็นคลิปมีตะปงมีตะปูมีเส้นผมมีผ้าอนามัยน่ะ นั่นมันคือการตัดต่อนั่นคือการเตรียมการอย่างคลิปที่เรา
จากครอบครัวที่ให้เราดูเนี่ยเขาส่งมาไหมนั่นคือเขาทำ หมอศัยศาสตร์คนนี้จากการตรวจสอบอยู่ที่พัทลุง
ถ้าอยากจะชี้แจงอะไรก็ติดต่อทีมข่าวมาได้นะคะ
จะได้เข้าใจกันนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไง
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับพิธีกรรมต่างนะครับ
ส่วนพรุ่งนี้หมอปลาจะไปอุดรธานี

บ้านที่อุดรธานีมีลูกสี่คนเสียชีวิตไปสาม

แต่ละคนเนี่ยเดือนหนึ่งแล้วก็ลงท้ายสิบสี่วัน

สุดท้ายเนี่ยอยากให้หมอปลาไปดูให้ว่าที่บ้านเนี่ยเป็นที่ป่าช้าเก่าหรือเปล่า

ทางผู้นำชุมชนในพื้นที่ประหลัดอำเภอด้วยนะครับ
วันนี้ก็มาเตรียมสถานที่ในการตั้งจุดตรวจ
คัดกรองเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย

หมอปลาบอกว่าจะมาถึงสักประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาค่ะอ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตามให้เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น นะฮะ ค่ะ